สวัสดีครับจากเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับที่เราเกริ่นไว้เรื่องของการก่อตัวพายุอีกหนึ่งลูกนะครับที่จะเข้ามามีบทบาทกับสถานการณ์ฝนเมืองไทยของเรานะครับ
แต่แน่นอนพายุลูกนี้ถ้าหากเป็นพายุจริงเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เข้าสู่เมืองไทยของเราโดยตรงแต่ว่าจะเข้าจุดไหนเมืองไทยจะได้รับผลกระทบยังไงเนี่ยนะครับ

คุณผู้ชมครับนี่คือกราฟิกนะครับแสดงการเคลื่อนที่ของกระแสลมนะครับ
สังเกตว่ากระแสลมฝั่งนี้ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ
เป็นกระแสลมที่ทำให้เกิดกลุ่มฝนขนาดใหญ่ณขณะนี้ที่เข้ามาปกคลุมพม่าแล้วก็แผ่เข้ามาในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานของเรานะครับ
ส่วนฝั่งนี้ครับเป็นกระแสลมนะครับที่หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับจะค่อยมีการหมุนวนแล้วก็พัฒนากลายเป็นพายุนะครับ
เลื่อนตัวจากฟิลิปปินส์ตรงนี้เนี่ยนะครับค่อยพัฒนาความเร็วลมแล้วก็ขึ้นไปบริเวณทางตอนบนเข้าสู่บริเวณฮ่องกงต่อไป

เป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูการคาดการณ์สถานการณ์ฝนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของกระแสลมนี้นะครับ
คุณผู้ชมนี่คือจุดที่มีการรวบรวมกลุ่มฝนรวบรวมความชื้นนะครับจากกระแสลมดังกล่าวนะครับแล้วก็มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องจะสังเกตว่ากลุ่มฝนเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนสีนะครับจากสีเหลืองเป็นสีชมพูก็คือฝนตกหนักเลยทีเดียว
ตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการดูดเอาฝนจากบริเวณฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเข้ามาศูนย์กลางนะครับระหว่างที่มีการดูดเอาฝนเนี่ยแหละครับก็จะทำให้ฝนเพิ่มขึ้นในพื้นที่ภาคอีสานนะครับแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนะครับสีชมพูเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็มีทิศทางเบี่ยงขึ้นไปบริ